แต่จะให้ดีมากเลยถ้ามีหนุ่มหล่อคนนี้มาเคาะประตูบ้านชวนเราสองสาวไปเล่นน้ำสงกรานต์

เพราะว่าพี่ติ๊กเขาก็มาโผล่ในช่องทางใหม่กับรายการเจ้าป่าเข้าเมืองของเขาแหละนะคะ
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมไปดูคลิปที่โอ้โหบอกเลยว่าเข้ากันเข้ากันกับวันสงกรานนะคะ
ไปดูกันสิว่าถ้าเกิดว่าพี่ติ๊กมาเคาะประตูบ้านชวนสาวไปเล่นน้ำสงกราน
พกปืนไปเล่นน้ำด้วยหรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะ
เอาจริงหลายคนเมาส์นะบอกว่าเล่นมุกจางแบบนี้
ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยไม่กดดูแล้วนะแต่นี่เป็นพี่ติ๊กก็ให้อภัย
แล้วก็จะไปด้วยด้วยนะฮะเมาไม่ขับกลับบ้านติ๊ก
นี่แหละค่ะพระเอกตลอดการของเราที่แค่ออเดิฟนะจ๊ะ
เดี๋ยวไปดูอีกภาพอีกมุมกันดีกว่าเห็นหล่ออมตะแบบนี้
เขาก็มีสเต็ปเทพแบบว่าเยาวยวนใจสาวอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย

น่ารักไปหมดทำอะไรก็หล่อไปหมดอะ
บ้านฉันกลับทางไหนฉันจำบ้านตัวเองไม่ได้แล้วตอนนี้
จะไปบ้านเขาอย่างเดียว จะไปบ้านเขา

เล่นสงการแบบว่าสนุกแล้วก็ปลอดภัยนะจ๊ะ